เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับตำรวจคอมมันโดกองบังคับการปราบปราม
ก็ได้ร่วมกับทีมข่าวของไทยรัฐทีวีได้บุกทลาย
แหล่งพักพิงแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ซึ่งจุดดังกล่าวนั้นเป็นจุดนัดพบกันระหว่างแรงงานต่างด้าว
ที่ต้องการที่จะเดินทางออกนอกประเทศนะครับกับในหน้าของคนไทย
เบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่มีรายงานว่าจับแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายได้กว่า ยี่สิบ คนครับ
นี่ก็เป็นวินาทีนะครับที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษคอมมานโด
กองบังคับการปราบปรามวิ่งจู่โจมเข้าไปจับตัวแรงงานต่างด้าวครับ
ที่พยายามจะวิ่งหลบหนีหลังแรงงานกลุ่มนี้เห็นตำรวจนำหมายสารอาญา
เข้าไปตรวจค้นบุคคลและก็สิ่งของผิดกฎหมายภายในบ้านที่ไม่มีเลขที่นะครับ
ซึ่งตั้งอยู่กลางสวนกล้วยหอมในพื้นที่อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี
จากสภาพของบ้านเป้าหมายที่อยู่ลึกเข้าไปภายในสวนนะครับ
ก็ทำให้กลุ่มในหน้าและก็แรงงานต่างด้าว มองเห็นรถบรรทุกหกล้อ
ซึ่งเป็นภาษณะที่ตำรวจกองปราบรามขับเข้าไปในพื้นที่
จึงทำให้แรงงานบางส่วนสามารถวิ่งหลบหนีไปได้ครับ
มีเพียงคนไทยสองคนที่เป็นนายหน้าแล้วก็คนขับรถ
และก็คนต่างด้าวสัญชาติลาว สาม คน ที่ตำรวจสามารถควบคุมตัวเอาไว้ได้
หญิงชาวลาวที่ถูกจับนะครับก็ได้บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
หลบหนีเข้ามาทำงานเป็นแม่บ้านในประเทศไทยนานกว่า หนึ่ง ปีแล้ว
หลบหนีเข้ามาทางจังหวัดมุกดาหารแต่ว่าเนื่องจากต้องการจะกลับบ้าน
ที่เมืองปากเซสปปลาว จึงจ่ายเงินให้กับนายหน้าคนไทย สองพันห้าร้อย บาทเป็นค่าพาหนะในการเดินทาง
ซึ่งพันตำรวจตรีเจษฎาโสมนัสสารวัตรกองบังคับการ
กองกำกับการปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการปราบปรามก็ได้กล่าวนะครับว่า
จากการสืบสวนของตำรวจประกอบกับข้อมูลจากไทยรัฐทีวีก็ทราบว่าเป้าหมาย สอง จุด
เพื่อรอเปลี่ยนพาหนะของแรงงานต่างด้าวที่สำคัญนะครับเพราะว่า
แต่ละวันก็จะมีแรงงานต่างด้าวเข้าออกที่จุดนี้มากกว่า ห้าสิบ คน
วจกองปราบปรามก็จะประสานการทำงานร่วมกับตำรวจภูธรหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีเพื่อสืบสวน ขยายผลไปยังในหน้าคนไทยที่อยู่เบื้องหลัง ส่วนแรงงานต่างด้าวที่พบในวันนี้ตำรวจก็จะดำเนินคดีในข้อหาหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
ก่อนที่จะผลักดันออกนอกประเทศต่อไปครับ